สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศเป็นอย่างไรเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคนกรุงยังคงได้เห็นกลุ่มหมอกปกคลุมหนาตานะครับตามยอดตึกอยู่ท้องฟ้ายังคงอึมครึมอึมครึมตอนเย็นๆอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ย
โดยการแผ่มาระลอกนี้ถือว่าไม่รุนแรงมากนักนะครับ

จะเข้ามาปกคลุมแถวบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ทางตอนบนนะครับภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนบนได้
มีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าจุดอื่นนะครับก็จะเป็นจุดที่ได้รับอิทธิพลจากกระแสลม

มาพร้อมกับความชื้นเข้าปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
จุดดังกล่าวที่รับกระแสลมนี้เนี่ยนะครับก็จะมีความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ
ซึ่งความชื้นเหล่านี้เองก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อากาศนั้นค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวในช่วงเย็น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็มีอีกหนึ่งกระแสลมมานะครับ
เป็นกระแสลมที่มาจากฝั่งตะวันตก
เป็นกระแสลมที่หอบเอาความหนาวเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นมีความหนาวเย็นต่อเนื่อง
สิ่งที่น่าจับตาอยู่ตรงนี้นะครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ
จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนที่ผ่าน

ในขณะที่ภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้ตอนบน
คงต้องเตรียมรับมือกลุ่มฝนอีกหนึ่งกลุ่ม

ก็จะเข้ามามีบทบาทกับสภาพอากาศ

ซึ่งแน่นอนครับหลังจากกลุ่มฝนกลุ่มนั้น
สัปดาห์หน้าก็จะมีลมหนาวอีกหนึ่งระลอก
ที่น่าจับตานะครับว่าจะหอบเอาความหนาวเย็น
เหมือนช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้มาเยือนเราอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือภาพรวมนะครับการคาดการณ์สภาพอากาศ
ตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียว

และนี่คือการคาดการณ์จากปัจจัยณขณะนี้เท่านั้น
ดังนั้นต้องติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ